คุณผู้ชมครับอากาศเย็นหนาวแบบนี้พาขึ้นเชียงใหม่ดีกว่า
เขาบอกว่าเริ่มเห็นแล้วเริ่มมาแล้วกับปรากฏการณ์เหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งครับ
เอาจริงเขาก็เห็นแล้วนะว่ามันมาก็มาหลายวันแล้วนะ
แต่ไปดูกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งเนี่ยมันมาแบบติดเลยนะ
เขาบอกว่าปีนี้นี่ครั้งที่สองแล้วอย่างที่ผมบอกเห็นไหมก่อนหน้านี้มีแล้ว
แต่ตอนนี้นี่ครั้งที่สองแล้วนะ แล้วเหมือนกับว่ามาแบบสองวันติด เออน่าสนใจ มาอีกแล้ว ว้าว

ที่บริเวณตรงนี้คือบริเวณลานจอดรถหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติยอดดอยนะ
วัดอุณหภูมิกันหน่อยไหมว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
หนาวแวว เย็นสบายเลยนะใครที่ชอบหน้าหนาวนี่ถูกใจเลย
สำหรับผมนะต่ำกว่ายี่สิบนี่คือขนลุกขน
เย็นแล้วนะนี่ไงสิ่งที่ทำให้ขนลุก
แล้วอากาศแบบว่าร้อนหน่อยสักเท่าไหร่
เต็มที่สูงสุด สามสี่ องศาเซลเซียส
จริงเหรอ ไม่ร้อนเลย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วผมว่าก็ไม่ร้อนนะ อากาศกำลังสบาย
พอะ ใช่ไหมกรุงเทพร้อนกว่าเยอะ
คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวเขาพากันไปสัมผัสอากาศหนาว
บนยอดดอยอย่างเนืองแน่นถามว่าไอ้อุณหภูมิที่มันต่ำกว่าสิบมีไหม
มีเลยตรงยอดดอยถ้าคุณมีความสามารถ
มีความอดทนและแข็งแรงพอไปเลย
ตรงนั้นจะอยู่ที่สักหกองศา
โห หนาวค่ะ หนาวสั่น

แล้วที่ยอดดอยกิวแม่ปานล่ะหกองศาเหมือนกัน

ส่วนที่บริเวณที่ทำการอุทยานสักสิบองศาได้

ส่วนพื้นที่ราบอากาศหนาวตั้งแต่หัวค่ำยาว
จนถึงตอนเช้าจะไปเที่ยวเตรียมร่างกายให้พร้อม
รวมไปถึงเสื้อกันหนาว
ถูกต้องแล้วก็ทานอาหารให้อิ่มด้วย